ใครไปซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
ไม่ว่าจะเป็นรถแบบเล็กหรือเป็นบิ๊กไบท์
จับคนที่ขับให้แน่น
อย่าไปพลิกแพงผ่านผลอะไรกันมากมาย
ผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็ซ้อนท้ายแฟนนุ่มไป
แฟนนุ่มขับรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ไป ค่ะ
แฟนสาวที่อยู่ข้างหลังเนี่ยนะ

อาจจะเป็นแฟนหรือไม่ใช่เป็นเพื่อนเป็นอะไรก็ตามที

คือตกใจมากทำผู้หญิงตกลงไปตาย
สุดท้ายย้อนกลับไปมอบตัว

นี่ไงคือเอาจริงถ้าเกิดมีสติไม่ได้เมาอาจจะจับแน่นไง
แต่พอกรณีแบบนี้นี่ก็
แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าสิ่งที่ผู้ชายเขาพูดเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
คืออันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นคำให้การของผู้ชายที่ขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบท์
ใช่นะฮะจากเหตุการณ์นี้ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งเสียชีวิต
ก็คือนางสาวชนนิการชัยวงศ์อายุยี่สิบหกปี
เป็นสาวเชียงใหม่ตกจากรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์
ถนนซูเปอร์ไฮเวย์สายเชียงใหม่ลำปาง
ใต้ทางลอดขวงสิงขาเข้าเมืองเชียงใหม่จนเสียชีวิต
คนขับขี่บิ๊กไบท์ก็ซิ่งหนีไปเลยครับตอนแรก
เบื้องต้นทราบว่าจริงแล้วผู้ตายเพิ่งกลับจากการไปเที่ยวสถานบันเทิง
ชื่อดังก็เป็นผับแห่งหนึ่งที่เชียงใหม่แล้วก็ซ้อนท้ายบิ๊กไบท์ของผู้ชายคนนี้เข้ามา
จากการตรวจสอบภาพวงจรปิดเนี่ยบริเวณทางลอดข่วงสิงเนี่ยเป็นทาง ความรับผิดชอบของแขวงทางหลวงเชียงใหม่ที่สองครับ
ภาพนี้ ซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็ได้เอาคลิปนี้ออกมาเปิดเผยในบอสครับหนุ่มขับบิ๊กไบค์อายุสามสิบเจ็ดปี
ก็พาผู้หญิงคนนี้ซ้อนท้ายมาแต่มุมกล้องเนี่ยมันจับได้เสี้ยวแป๊บเดียวผ่านไปแค่นั้นเอง
มันจับตอนเหตุการณ์มันเกิดไม่ได้นะฮะในเวลาต่อมาก็เห็นเนี่ยฮะรถพยาบาลรถหวอเนี่ยขับตามหลังไป
มุมกล้องก็จะเห็นแต่ก็ไม่สามารถบันทึกภาพในขณะที่เกิดเหตุได้ว่า
ก่อนเกิดเหตุที่ตกลงไปเขายืนขึ้นมาเต้นจริงหรือเปล่าตามคำให้การของผู้ชาย ค่ะ
ในบอสเนี่ยนะฮะ ผู้ขับขี่เองเนี่ยนะฮะก็เลยตอนแรกเนี่ยหลบหนีไปเออนี่นี่ในวงกลมสีแดงตอนแรกหลบหนีไป
สุดท้ายก็มาให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนนะ
น่าจะอายุยี่สิบเจ็ดปีนะฮะดูจากใบหน้านะครับ
เดินทางมาให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนสพช้างเผือกที่เชียงใหม่
มามอบให้กับตำรวจตรวจสอบซึ่งญาติกับเพื่อนของผู้เสียชีวิตก็เดินทางมาด้วย
มารอฟังซิว่าในบอสเขาจะว่าอย่างไรทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงตกรถแล้วก็เสียชีวิตได้
บอสให้การกับตำรวจบอกว่ารู้จักกับผู้หญิงคนนี้มาก่อนหน้านี้แล้ว
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็ไปเที่ยวด้วยกัน ไปพบผู้หญิงคนนี้ นะฮะไปพบผู้เสียชีวิต
ซึ่งหลังจากสถานบันเทิงเลิกปิดปุ๊บนะผู้หญิงคนนี้ก็คือผู้เสียชีวิตเนี่ยขอให้เขาเนี่ยไปส่งที่พัก
อันนี้เป็นภาพจำลองจำลองก็คือไปคุยกันในผับนั่นนะฮะใช่ค่ะเสร็จปุ๊บเอาไปส่งหน่อยอันนี้ผู้ชายบอกนะ
ผู้หญิงขอให้ไปส่งที่พักหน่อยระหว่างทางที่ขี่รถบิ๊กไบท์กลับมา
ผู้ชายบอกว่าผู้หญิงคนนี้อยู่ในอาการเมามากซ้อนอยู่เหมือนลุกขึ้นมาเต้นนะครับ
เพราะว่ารถมันก็กำลังวิ่งอยู่ไงคะ
แท่งเบรีเออร์ข้างทางจนเสียชีวิตเขาบอกว่าเขาตกใจมาก
คือก็เที่ยวมาก็กึ่มหน่อยเนอะตกใจมากก็เลยกลับไปตั้งหลักที่บ้านก่อน
ตำรวจก็คือพันธุ์ตำรวจเอกกิติพงศ์เพชรมุณีผู้กำกับการตำรวจภูทรช้างเผือกบอกว่า
ตอนนี้นะชุดสืบสวนดูกล้องวงจรปิดแล้วทั้งก่อนแล้วก็หลังเกิดเหตุทั้งหมด
เพื่อคลี่คลายข้อสงสัยกับเหตุการณ์นี้ทุกประเด็นเพราะว่าสังคมยังคงสงสัยว่า
ตามที่ผู้ชายพูดจริงหรือเปล่าเขาเมาเขาเต้นเขาตกไปหรือว่าถูกทำให้ตายหรือเปล่า
เพราะว่ายังไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรมีการฉุดล้างกันไหมมีการดึงขึ้นรถหรือเปล่า
คือ ผู้ตายเนี่ยยินยอมไปกับเขาจริงไหมหรือลากไปจากสถานบันเทิงแล้วก็มีการฉุดกระชากัน
ตกรถไปก็ยังไม่ทราบนะฮะแล้วก็ต้องมีการตรวจสอบเรื่องของปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดด้วยของผู้ชาย
แล้วก็ของผู้หญิงด้วยนะเพื่อประกอบสำนวนคดี ตอนนี้ต้องสอบปากคำเพิ่มเติมอีกหลายปาก
เพื่อนผู้ตายที่ไปเที่ยวด้วยกันตัวของผู้ต้องหาเองก็ต้องมีการสอบอีกหลายประเด็น
เบื้องต้นแจ้งข้อหาผู้ชายไปแล้วคือคนขับรถบิ๊กไบค์คือขับรถโดยประมาทจนเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย นะส่วนข้อหาอีกหนึ่งข้อหาคือไม่หยุดรถให้การช่วยเหลือ ก็มีการประกันตัวออกไปแล้วตอนนี้ยังไม่สามารถตอบได้ว่าเป็นอุบัติเหตุหรือมีการทำให้ตายหลังจากนี้จะมีการรีบสรุปสำนวนเพื่อส่งฟ้อง